เขื่อนแตกที่ว่าคืออารมณ์ปรี๊ดแตกนะจ๊
มาดูคนนี้บ้างดีกว่าเป็นพระเอกหนุ่มค่ะ
ชื่อก็เก๋แถมเล่นละครกี่เรื่องกี่เรื่อง
เขาเรตติ้งพุ่งทุกเรื่องนะคะสำหรับบิ๊กเอ็มค่ะ
นาทีนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาคนนี้แล้วนะคะ
ถือว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่ที่สร้างเรตติ้งดีตลอดเลย
บิ๊กเอ็มกริตริสค่ะจากวิกหมอชิด
เรื่องไหนเรื่องนั้นปังทุกเรื่องเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ถูกจับตาว่ากำลังขึ้นแท่นลูกรักคนใหม่ของต้นสังกัดนั่นเองนะฮะ
เอ็มเองบอกว่าก็ถ่อมตัวเบาคุณ

ทำงานอะไรก็ทุกเรื่องเขาก็ตั้งใจกันไป
ขอพิสูจน์ฝีมือทางการแสดงหน้าจอแบบนี้ต่อไปเรื่อยดีกว่า
แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ
ที่สนับสนุนผลงานของบิ๊กเอ็มมาโดยตลอดค่ะ
ดีใจนะเพราะว่าสมัยนี้นะครับ
ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเรตติ้งมันก็แบบขึ้น
ขึ้นลงแต่ว่าละครที่ผมได้รับส่วนใหญ่เวลาออกอากาศไปมันก็เรตติ้งดี
ซึ่งจริงมันก็ไม่ใช่เพราะผมคนเดียวหรอกมันก็นักแสดงทุกคนที่แบบมีส่วนช่วยทำให้ละครมันสนุกแล้วก็เรตติ้งดี
มันกดดันมันกดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกครั้งที่ได้รับมันก็เป็นบทบาทใหม่ที่เราไม่เคยเล่น
ทุกคนก็เป็นลูกรักอยู่แล้วนะมันขึ้นอยู่ว่าโอกาสแล้วก็ความเหมาะสมของบทบาทมากกว่า
ผมเพิ่งเข้าวงการมาก็ปีนี้เข้าปีที่สี่ก็มีผลงานออกมาตลอดทุกปีทุกคนก็จะได้เห็น
แล้วก็บทบาทที่ได้ที่ได้รับเนี่ยมันก็ไม่ซ้ำด้วย แล้วผมก็รู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน แล้วก็ผลักดันเราแบบดีขนาดนี้
รูปที่ขึ้นมานี่อะไรเอ่ยทำร้ายหัวใจแฟนคลับกันไปอีกแล้ว
เขาบอกว่าเรื่องงานไปได้สวยเรื่องหัวใจก็ดีเหมือนกัน
เอ็มก็บอกเหมือนกันว่ากำลังดูใจกันอยู่
คุยกันไปกับรุ่นน้องนักแสดงสาวร่วมช่องคนหนึ่ง
แต่ว่าเขาไม่ยอมบอกชื่อแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะสืบเสาะหานะคะ
คนน่าจะเป็นคนนี้แหละที่ขึ้นรูปอยู่นะคะ
ชื่อว่าเนยประพาดาค่ะก็เป็นดาวรุ่งน้องใหม่จากวิกเจ็ดสีเขาเหมือนกัน
ไม่ได้คาดหวังอะไรก็ ศึกษากันไปเรื่อย
แต่ว่าโดยระยะเวลาที่ผ่านมาก็โอเคนะครับ
ผมว่าหลายคนคงจะรู้แล้วนะแต่ว่าผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
ก็เป็นน้องในวงการนี่แหละนะครับ

มันมีหลายอย่างที่เข้ากันได้ดีนะครับ
เราก็ชอบอะไรคล้ายกันนะครับ
ก็มีโอกาสได้ไปแบบว่าทำบุญด้วยกัน
ไปแบบว่าทำกิจกรรมด้วยกันกับครอบครัวของน้องเขาด้วย
ชัดเจนดีอยู่เหมือนกันนะถึงจะไม่ยอมบอกชื่อ
แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ก็ดูจะมีความสุข

พอเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกน่าอิจฉานิดนึง